การจัดซื้อเครื่องฝึกบินจำลองเสมือนจริง เอบัส แอร์บัส เอ สามสองศูนย์ นั้น
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชนวนเหตุของความขัดแย้งระหว่างสภากรรมการมหาวิทยาลัยนะคะ
จนนำไปสู่การตั้งคณะกรรมการเข้ามาควบคุมเพื่อแก้ไขปัญหาค่ะ แต่จากการติดตามข่าวนี้ของไทยรัฐทีวี
ได้พบว่ายังมีการจัดซื้อชิ้นส่วนเครื่องบินเก่าจำนวนมากแต่ไม่ได้ถูกนำไปใช้ในกระบวนการเรียนการสอน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ชิ้นส่วนเครื่องบินเก่าทั้งใบพัดส่วนหัวเครื่องบินและอีกหลายชิ้นส่วน
เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ประกอบการเรียนการสอนของภาควิชาบำรุงรักษาเครื่องบิน
คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ หรือ เอแบค
ทั้งหมดถูกนำมาวางทิ้งไว้ใต้อาคารคณะวิศวกรรมศาสตร์ วิทยาเขตสุวรรณภูมิ
จากการสอบถามนักศึกษาและเจ้าหน้าที่บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ชิ้นส่วนเครื่องบินเก่าเหล่านี้ถูกตั้งทิ้งไว้มานานกว่าหนึ่งปีแล้ว
แต่ทางคณะไม่เคยนำมาใช้ประกอบการเรียนการสอน เรื่องนี้จึงเป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญ
ที่ทำให้สภากรรมการมหาวิทยาลัยอสัมชัญตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
การใช้เงินจัดซื้อและกลายเป็นชนวนเหตุนำไปสู่ความขัดแย้ง
ขณะเดียวกันโครงการห้องปฏิบัติการเครื่องฝึกบินจำลองเสมือนจริง
หรือ Simulator รุ่น Airbus เอ สามสองศูนย์ เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์
ประกอบการเรียนการสอนที่เป็นชนวนความขัดแย้ง
หลังตรวจสอบพบว่าการจัดซื้อซิมูเลเตอร์
ที่สภากรรมการมหาวิทยาลัย ให้ทำโครงการร่วมกับบริษัทไฟซิมูเลเตอร์กรุ๊ป
ไม่เป็นไปตามมติที่ประชุมสภามหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้า
แม้ว่าจะมีความขัดแย้งที่เกิดขึ้น แต่ทางผู้ดูแลเครื่องฝึกบินจำลอง
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีให้ฟังว่าเครื่องฝึกบินจำลองนี้
จะนำมาใช้สอนกับนักศึกษาในภาควิชาวิศวกรรมการบิน
ชั้นปีที่ สาม ขึ้นไป ที่จะได้รับการฝึกบินจำลอง
ซึ่งจะสัมผัสได้ถึงความเหมือนจริงทั้งภาพที่เห็นจากหน้าจอ
ซึ่งเป็นกระจกด้านหน้าของเครื่องบิน หรือจะเป็นเสียงที่ออกจากลำโพง
ภายในเครื่องช่วยฝึกบินจำลองเหล่านี้
รวมไปถึงแรงสั่นสะเทือนจากการทำการบินเสมือนจริง
แล้วอยากจะพัฒนาให้เหรียญต่อถึงระดับที่จะเป็นนักบินของสายการบินต่างๆ
แล้วถ้าว่ามีใครสนใจเราก็มีโปรแกรมที่จะ ให้เขาเรียนตั้งแต่ตั้งแต่ศูนย์เลย
โดยมากถ้ามีหลักสูตรที่ที่ดีที่ที่มีที่มีระเบียบมาก
ก็จะใช้เวลาประมาณ หกถึงเก้า เดือนก็ได้ทำทำได้
การเรียนการสอนตลอดปีที่ผ่านมายังคงดำเนินไปตามปกติ
แม้จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องการจัดซื้ออุปกรณ์เหล่านี้
รวมถึงการใช้เงินอีกหลายส่วนที่มีความผิดปกติ
จนกระทั่งวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ประชุมสภามหาวิทยาลัย
มีมติให้พักการปฏิบัติหน้าที่ของภราดาบัญชาแสงหิรัญ
ธิการบดีเป็นการชั่วคราว และหลังจากนั้น
แต่งตั้งให้นายสุธิพรปฐุมเทวาภิบาล
เป็นอธิการบดี แต่ยังไม่สามารถเข้าไปปฏิบัติหน้าที่แทนได้
และวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายสุทธิพร
ที่อ้างตัวเป็นอธิการบดีคนใหม่ พยายามเข้าไปปฏิบัติหน้าที่
ภายในมหาวิทยาลัยอสัมชัญ วิทยาเขตหัวหมาก
ซึ่งฝ่ายกลุ่มภรดาบัญชาทำการขัดขวาง
จึงทำให้เกิดเหตุความวุ่นวายเกิดขึ้น
และเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้สังคม
ได้รับรู้ถึงความขัดแย้งภายในมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
ซึ่งทั้งสองฝ่ายไม่สามารถไกล่เกลี่ยกันได้
ในที่สุดพลเอกดาพงศ์รัตนสุวรรณ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ตัดสินใจใช้อำนาจตามพระราชบัญญัติ
สถาบันอุดมศึกษาเอกชน มาตรา แปดสิบหก วงเล็บ สี่
และวักสองที่แก้ไขเพิ่มเติม
แต่งตั้งคณะกรรมการควบคุมมหาวิทยาลัย

และเมื่อเหตุการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติ
ก็จะคืนอำนาจให้กับมหาวิทยาลัย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน